สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

แล้วก็ไม่มีใครลืมแฮชแท็กนี้นะคะ
สำหรับเสือดำต้องไม่ตายฟรี
วันนี้มีการส่งสำนวนให้กับอายการแล้ว
กรณีเรื่องของการสั่งฟ้องนายเปรมชัยกับพวก
ครับมันจะเป็นการแถลงการพิจารณาคดีของอายการ

คือหมายความว่าเมื่อตำรวจสรุปสำนวนเรียบร้อย
ก็ส่งให้อายการพิจารณา
จะพิจารณาฟ้องดีหรือไม่ฟ้องดี
วันนี้ผลการพิจารณาของอายการออกมาแล้วครับ
ในคดีนายเปรมชัยและพวก

แสดงความได้แถลงความคืบหน้าในการพิจารณาคดี

คดีระหว่างนายวิเชียนชินวงศ์ผู้กล่าวหา

ผู้ต้องหาที่หนึ่งนายยงโดดเคลือ
ผู้ต้องหาที่สองนางนาธีเรียมแสน
ผู้ต้องหาที่สามนายธานีทุมมาศ
ผู้ต้องหาที่สี่โดยกล่าวหาทั้งหมดเนี่ย
มีด้วยกันทั้งหมดสิบข้อหา
มีทั้งข้อหาที่ฟ้องไม่ฟ้อง
เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ทีนี้คดีนี้ย้อนไปเป็นข่าวใหญ่โตใช่ไหมคุณมิ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าคนที่ถูกจับเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับใหญ่
ของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์

บริษัทก่อสร้างมีโครงการมากมายมหาศาล

ดูมาดูข้อหาแต่ละข้อหาที่วันนี้อายการท่านแถลง
ทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อหาท่านผู้ชมครับ

เป็นข้อหาที่ เรา มีอายการกับตำรวจ

รวมไปถึงสัตว์ประเภทไหน

อายการเห็นว่าควรจะฟ้องอยู่ด้วยกันหกข้อหา

ที่ไม่ฟ้องก็ได้แก่มีอาวุธปืน
เข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
มีเครื่องมือและพยายามล่าสัตว์ป่า
มีอาวุธปืนก็บอกว่าปืนมีทะเบียน

ปืนมีทะเบียนเป็นทะเบียนในเปรมชัย

คือมีพกใช้มีมีทะเบียน
ส่วนพกคนอื่นก็โดน
นายธานีผู้ต้องหานายยงและแม่บ้าน
นายธานีนายยงมี
มีอาวุธปืนโดน
เปรมชัยมีอาวุธปืนไม่โดน
เพราะว่ามีทะเบียนเป็นชื่อเขา นะเข้าเขต ก็ขออนุญาตอะ คือไม่ได้เข้าเขตโดยไม่ได้รับอนุญาตขอ อนุญาตแล้วเพียงแต่ว่าขั้นตอนอาจจะไม่ปกติ อาจจะเป็นขั้นตอนพิเศษ เออใช่ เพราะว่าตอนนั้นจะอ่าแหมคุณคุณมิ้นใช่ ขั้นตอนพิเศษ วี ไอ พี อะ นะฮะ วี ไอ พี ก็เข้า อ๋อ อันนั้น ถือว่าถือว่าอืม
ทั้งหมดเนี่ยเราบอกว่าข้อหานี้ล่ะ

ก็เขาบอกไม่ได้ออกไปล่า
แต่โดนข้อหาร่วมกันล่าใช่ไหมคะ

มันต่างกันไหมคุณชุวิตเนี่ยมิ้นงง

เดี๋ยวเราจะบอกในเบรกถัดไป
เอาเบรกนี้เอาแค่ข้อหาก่อน นะฮะ ค่ะ
ส่วนนายยงก็โดนไปแปด
คือทำไปทำมานายเปรมชัย
ส่วนแม่บ้านเนี่ยห้าแม่บ้านก็แหม
บ้านไปทำกับข้าว แม่บ้าน

นายธานีนี้โดนหนักสุด
เพราะว่าเพิ่มไปสองจากที่หกในเปรมชัยเพิ่มว่ามี
มีอาวุธปืนและพยายามล่า ก็นายธานีเป็นเป็นพรานมึงก็เลยมีความพยายาม
เดี๋ยวเขาต้องหาพยายามล่านายเปรมชัยบอกพยายามล่าได้ยังไง
ผมไม่ได้พยายามผมนั่งเฉย แล้วไปกับเขาทำไม
ผมนั่งเฉย และอะไรคือการเข้าไปกับพราน
แล้วพรานพยายามล่าคนเดียวล่ามาให้อย่างนี้เหรอคะ?
นั่นน่ะสิครับ ท่านผู้ชมดูนะนายเปรมชัยโดนหกนะฮะทนโดนเยอะสุดเป็นนายธานี
นายยงโดนเจ็ดนะเพิ่มไปก็คือมีอาวุธปืน นะส่วนข้อหาของหกข้อหา ค่ะ
ข้อหาที่โดนที่สั่งฟ้องอายการพิจารณาแล้วสั่งฟ้องก็คือ
ล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า สองล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง อืม ค่ะ
ครอบครองซากสัตว์ป่า สี่ ซ่อนเร้นซากสัตว์ป่า ห้า เก็บหาของป่า อืม ค่ะ
พกพาอาวุธปืน ข้อหามีคือบอกแล้วไงมีแต่
เขาไม่ได้อนุญาตให้พกพา เออพกเนี่ยมันนะทั้งหมดก็คือทั้งหมดหกข้อหานี้ของนายเปรมชัย

ซึ่งอายการ ได้แถลงพิจารณาคดี คิดว่าฟ้องทั้งหมดหกข้อหา
ซึ่งต้องบอกให้ทราบซะก่อนนะว่าข้อหานักไม่หนักอันอย่างไร

นวาร่าใหม่ คุณชูวิทย์พูดถึงข้อหาเนี่ยนายเปรมชัยเนี่ย อัยการสั่งไม่ฟ้องตั้งห้าข้อหานี่มันเกือบครึ่ง ครับ

หลายคนสังคมเขาก็มองกันว่าเอาละเห็นไหม

อย่างนี้เดี๋ยวเพื่อป้องกันความงง
ข้อหาเนี่ยก็คือสิบนะครับเพราะว่ามันมีข้อหาอาวุธปืน
มีและพกเนี่ยเอาไปรวมอยู่ในข้อหาเดียวกัน

เป็นข้อหาเดียวกันนะฮะแต่เวลาฟ้องนี่แยก
แยกฟ้องเรื่องมีแล้วเรื่องพก นะฮะ
ตรงมีเนี่ยก็เข้าใจว่าอาวุธเป็นของคุณเปรมชัยทั้งหมด
ผมปืนผมมีมีต้องอนุญาตให้มีมีทะเบียนหรือเปล่า
มีชื่อใครชื่อเปรมชัย

โดนอะใช่ไหมปืนปืนผมอะ
คุณเอาไปใช้ใช่ไหม
นายยงมีหรือเปล่าชื่อคุณหรือเปล่าไม่ใช่
คุณเอาปืนไปใช้คุณก็โดน
ทีนี้ข้อหาที่สงสัยที่คุณมิ้นสงสัยคือพยายาม

พยายามล่าใช่ไหม ทำไมไม่โดนน่ะ ใช่ค่ะ คือ
คือมิ้นแค่งงว่าไปด้วยกันสามคนตัดแม่บ้านออกไปก่อน

ทำไมคนอื่นไม่โดน ธานีเป็นพรานน่ะ
ถ้าจริงเป็นพรานควรจะโดนล่าไปเลยไหมคะเพราะว่า
นี้เหรอที่คุณสงสัยล่า
ใช่ ค่ะ อา คุณ เข้าใจคำว่าล่าก็ คือสำเร็จ

อันนี้พยายามล่า ก็คือพยายามจะทำแต่อาจจะไม่สำเร็จ
หมายก็ลงโทษครึ่งกึ่งหนึ่งนะ
การพยายามล่าเนี่ยกับล่าเนี่ย
คือถ้าล่าโดนเต็มพยายามล่าโดนครึ่งหนึ่ง
มันมีความพยายามก็แสดงว่ายังไม่สำเร็จ
แต่นายธานีก็โดนข้อหาร่วมกันล่าด้วยไม่ใช่เหรอคะ?
ก็โดนนะ แล้วทำไมต้องโดนพยายาม
ธานีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพรานนะ
เป็นพรานก็มีความพยายามจะไปล่านะ
นายเปรมชัยนั่งพุงป่องอยู่ ไม่ได้พยายามเลย
คือมิ้นแค่รู้สึกว่าพรานเนี่ยหน้าที่ที่คนรู้จัก
พรานมีหน้าที่แบบล่าสัตว์ป่าอยู่แล้วแบบนั่นคือนั่นคืออาชีพ

ดูน่าจะเป็นคนที่พยายามจะล่ามากกว่าพรานหรือเปล่า

ผมจะไปถามอายการสมศรีให้
ท่านอายการสมศรีเป็นผู้ที่พิจารณาการแถลง
แต่มันมีหนังสือร้องขอความเป็นธรรมด้วยคุณมิ้น
จากเปรมชัยอย่างที่ผมบอกแหละเทคนิคนี้
หนังสือร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ให้สอบว่าสัตว์ป่าเนี่ย
ซื้อมาจากร้านอาหารนั่นแน่นั่นแน่ใช่ไหม
เรื่องนี้เขาพูดตั้งแต่แรกที่เขาโดนจับได้

นั่นน่ะสิครับบอกว่าเสือดำผมไม่ได้ซื้อ

แล้วเอาปืนเข้าไป ทำไมอะเอามา จากร้านอาหาร
ร้านอาหารร้านอาหารเสือขายอาหารป่า
นะเมื่อเอามาผมก็เอาเข้ามาข้างใน
แล้วผมก็เอามาต้มยำกินที่ตรงทุ่งใหญ่นะเลสวน
แล้วเอาปืนเข้าไปทำไมคะถ้าไม่ต้องล่า
ซื้อเนื้อมาแล้ว นี่ คุณเข้าป่าไม่พกปืนเนี่ยมันได้เหรอ?
เขาไม่ให้พกแถมจุดที่ตั้งแคมป์ก็ไม่ใช่จุดที่เขาให้ไปตั้ง
ปืนก็ปืนผมจุดตั้งแคมป์เนี่ยตรงนั้นมันใกล้น้ำใกล้ลำทาน
มันเป็นจุดที่ดีผมก็ไม่รู้มันมืดแล้วมองไม่เห็นเลย

พรานโถพรานจะไปรู้ได้ยังไงโอ้โหทุ่งใหญ่

ก็ผมก็ขับไปขับมามันมืดไฟถนนอะไรก็ไม่มี
ในป่าเนี่ยผมก็หลงหลงเสร็จผมก็คิดว่าไปต่อไปมันอันตราย
แล้วก็มีสัตว์ป่าเยอะแยะไปหมดเสียงร้องอะไรไม่รู้
กลางค่ำกลางคืนผมก็เลยเอาปืนลงมาวางไว้

มันจะใช่สัตว์ร้ายทำร้ายผมหรือเปล่า
ปรากฏว่าไปโดนเสือดำหรือเปล่า
อันนี้เป็นวิธีการต่อสู้นะครับ
อันนี้ที่ผมพูดมันเป็นข้อสมมุติเฉย
ก็สมมุติในการต่อสู้คดีเนี่ย
ผมก็บอกแล้วว่าเวลาที่ขึ้นศาลเนี่ย
ก็ต้องหาข้อต่อสู้
ซึ่งก็แล้วแต่คนบางคนก็สารภาพคุณมิ้น
บางคนก็ยกเอาข้อต่อสู้มาก็แล้วแต่สารท่านจะพิจารณา

ทีนี้ตำรวจเขาบอกเขาสอบแล้ว

ไม่มีไม่มีร้านอาหารเลย

เขาก็สอบเพิ่มเติมไปสองครั้งแล้วตามที่

ซึ่งตรงนี้เนี่ยจบนะฮะจบจบตรงที่ว่าจะฟ้อง หกข้อหาหลัก อ่า
เอานายเปรมชัยก่อน นายเปรมชัยก่อน นายเปรมชัย
ล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้จริงก็คงไม่มีใครให้อนุญาตนะ
แต่กฎหมายเขาต้องเขียนอย่างนั้นนะครับ
ล่าสัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต ล่าสัตว์ ป่าคุ้มครองเป็นสัตว์ ป่า คุ้มครอง
ซ่อนเล้นซากสัตว์ป่าอีก
แล้วไอ้นี่เก็บหาของป่าคือในป่านี่ไอ้นี่โดนเยอะนะ
โดนหนักสุดเลยข้างหลังนี่คือจำนวนโทษหรือเปล่าคุณชุวิต
เป็นจำนวนปีครับห้าปี
สำหรับล่าสัตว์ป่าสี่ปี
ครอบครองสี่ปีซ่อนเล้นปีหนึ่ง
เก็บของของป่าโดนหนึ่งถึงสิบปี
พกพาอาวุธปืนอันนั้นนะครับก็ไม่เยอะเป็นเดือน
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอันนี้หนักกว่านะ

อันนี้ยังไม่ค่อยหนักนะไอ้ที่ยกไปเนี่ย
ถ้าตำรวจเนี่ยไม่แย้งหกข้อหานี้
อายการก็จะนำไปส่งฟ้องศาล
เท่ากับ ว่าที่ตัดไปห้าแล้วเหลือแค่หกนี่คือเน้นเน้นทั้งหมดแล้วถูกไหมคะ เน้น ให้หนัก สุด คือรวมๆแล้วขั้นต่ำอย่างน้อยมีสิบห้าปีแน่นอน ไห มคะ นะครับ เน้นแล้ว หกนี่หนักๆแล้วนะก็คือข้อหาต่างๆเหล่านี้
เนี่ยก็ต้องแล้วแต่สารท่านพิจารณาเราไม่สามารถจะเอาไปรวมกัน
ได้บางทีบางกรรมหลายกรรมนะตรงข้อหานักสุดนะก็อาจจะเป็นไปได้นะหรือแล้วแต่อันนี้ไม่
ดูไม่มีเจตนานะหรืออันนี้มีเจตนา อันนี้ต้องอยู่ในขั้นตอนของศาลแล้วผมไม่อยากจะไประบุแต่ว่าฟ้องเนี่ยอัยการสรุปแล้วท่านสมศรีบอกหกข้อหา อ่าห้าข้อหานั้นนะอ่า ตกไปนะถ้าตำรวจไม่แย้งเนี่ยเป็นอันจบนะ ถ้าตำรวจแย้งล่ะก็ต้องส่โดนแน่ ๆค่ะ งไปให้อัยการสูงสุด พิจารณาอืม

ตำรวจแย้งไม่แย้งส่งฟ้องศาลแล้วเป็นอย่างไรต่อ
เพราะว่ากระบวนการต่อไปก็คือกระบวนการ
ในชั้นศาลที่เราต้องรอติดตามนะคะ

ช่วงหน้ากลับมาติดตามตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า เอ่อคุณ

ท่านศรีวรายืนยันว่าสำนวนนายเปรมชัย

ทีนี้เรื่องนี้ก็ต้องส่งไปที่ภูทรภาคเจ็ดพิจารณานะฮะ

ว่าจะเห็นด้วยกับท่านอายการไหม
ถ้าไม่แย้งเดินหน้า
แต่ถ้าแย้งอันนี้ก็ต้องเสียเวลา
ท่านศรีวรากล่าวถึงกรณีอายการภาคเจ็ด
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนายเปรมชัย

จากเก้าข้อหาที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนไป
ในคดีนี้พนักงานสอบสวนไม่ฟ้อง
ข้อหาแต่แรกอยู่แล้วในข้อหา

นายเปรมชัยทะเบียนเป็นชื่อนายเปรมชัย

เกี่ยวกับการเข้าป่าล่าสัตว
และการนำอาวุธปืนเครื่องมือล่าสัตว์เข้าไป
ทั้งสองประเด็นพนักงานสอบสวนทำสำนวนรัดกลุ่ม
ตามพยานหลักฐานแต่มองว่าเป็นไปได้
ว่าทางอายการมองว่าไม่มีเจตนา
เนื่องจากการเข้าไปในป่าผ่านการอนุญาต
คือคุณต้องเข้าใจว่าหลักการเนี่ย
นายเปรมชัยไม่ได้หลบหลบซ่อนหลบเข้าไปนะ

รู้นะก็เมียที่มาร้องบอกว่าเออก็ให้ไปให้ไป

นั่นนะฮะก็เขียนว่า
เห็นว่าเป็นไปได้ว่าทางอายการมองว่าไม่มีเจตนา
เนื่องจากการเข้าไปในป่าผ่านการอนุญาตโดยเจ้าหน้าที่อุทยาน
และในการทำสำนวนคดีในเปรมชัยนั้น

พนักงานอายการสั่งให้พนักงานสอบสวนสพทองผาภูมิกาญจนบุรี
สอบสวนเพิ่มเติมถึงสองครั้งในสามประเด็น
ประเด็นคือ หนึ่ง การแจ้งค่าเสียหายผลการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
และการแจ้งพฤติการแห่งคดีให้ผู้ต้องหาทราบ
โดยไม่ได้สั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่เกี่ยวกับข้อหาที่สั่งไม่ฟ้อง
แต่อย่างใด ประเด็นที่สั่งไม่ฟ้องอัยการไม่เคยให้สอบเพิ่ม
อันนี้ตามตามที่รายงานข่าวนะครับ
การที่ตำรวจส่งสำนวนให้อายการนะสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมถึงสองรอบ

สิ้นสุดแล้วผ่านการกันกองแล้วยืนยันว่าสำนวนไม่ได้อ่อน
ตำรวจทำงานอย่างรัฐกลุ่มและมีการกันกรองโดยอายการ
ดูแล้วไม่ได้สั่งสอบเพิ่มในประเด็นดังเหล่านี้ที่สั่งไม่ฟ้องเลย
ถือว่าโอเคแล้วอายการสั่งไม่ฟ้องเรื่องการเอาอาวุธเข้าไป
เป็นเรื่องของกรมอุทยานในการใช้อำนาจอนุญาต
อย่างไรก็ตามเมื่อได้รับผลจากอายการแล้ว
ทางภูทรภาคเจ็ดจะพิจารณาทบทวน
หากมีความเห็นแย้งหรือพ้องตามอายการ
ท่านผู้ชมครับคดีนี้เป็นคดีที่สังคมนะฮะเครือข่ายต่างก็ติดตามนะฮะ
กลายเป็นว่านายเปรมชัยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า โปรโตไทป์ ต้นแบบ ต้นแบบ
ต้นแบบของคนที่กระทำความผิด
และเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม
ถ้าคนกระทำความผิดเนี่ยคุณมิ้น

อุ้ยป่านนี้น่าจะเรียบร้อยไป
ไม่มีอะไรยุ่งยากอย่างนี้มึงนะ

ผมก็บอกไปแล้วว่ามีการร้องขอความเป็นธรรม
อันนี้เข้าแบบเดียวเทคนิคนี้กับนายบอส

แต่นั้นขอได้เยอะมากนะคะ อันนั้นขอ

ขยับมาไปร้องที่สภาไปร้องที่อายการ

ขอจนหายไปเลยค่ะ
นายเปรมชัยเนี่ยคงไม่ได้ใช้วิธีนั้น

ซึ่งผมบอกแล้วขั้นตอนเนี่ยไปที่ศาลเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการครับท่านผู้ชม
มันไม่สามารถที่จะไปโอ๊ยเดือนหน้าฟ้องลงเลย

สารอุทธรณ์และสารดีกา
ถ้านายเปรมชัยแพ้นายเปรมชัยก็คงอุทธรณ์

เพราะว่าเพราะว่านายเปรมชัยเนี่ย
เป็นคนที่มีหน้ามีตา
มีกำลังทรัพย์ ที่จะต่อสู้ได้นะฮะ
ผมว่านะในความเห็นส่วนตัวผมนะ

เท่ากับว่าน้ำหนักมันถือว่าเยอะใช่ไหมคุณชูวิทย
ครับค่อนข้างที่คือเรื่องนี้
เขาเรียกว่าโอ้โหสแกนไปแทบจะทุกจุดแล้ว
มันไม่สามารถแต่อะไรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้คุณมิ้น
ขนาดว่าชนกันเนี่ยนะชนตำรวจด้วยในวรยุทธ์เนี่ยใน บอสเนี่ยชนใจกลางเมืองด้วยอืม

คือเป็นเรื่องที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเรื่องนี้ จะรอดได้ต้องมีปาฏิหาริย์เท่านั้น
ปฏิหาร ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์นี่เป็นเหตุการณ์หรือว่าเป็นบุคคลคะ? ต้องมี ปาฏิหาริย์
ก็ปฏิหารนะครับผมไม่บอกว่าเป็นปฏิหารอะไรแต่ประเทศไทยมันมีปฏิหารแปลกๆนะ
มีเฉพาะในประเทศไทยนะครับประเทศอื่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
แต่อย่างไรก็ดีครับคดีนี้เนื่องจากสังคมจับจ้องคุณมิ้นกับผมก็จะเอามาติดตามโดยตลอด
และมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับ
ติดตามกันเรื่อยๆในชูวิตตีแสกหน้านะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ